โอเค
เหนื่อยค่ะแต่ก็เรารู้ว่าเราทำเพื่อใคร
เขาเป็นพลังให้พี่เขาสู้กับงาน
เป็นพลังให้เราสู้ในแต่ละวัน
ตอนคลอดมาจนถึงแม่ไม่มั่นใจ

ชักขณะหลับปลายสายเขามีปัญหา
น้ำมันเกินพอน้ำมันเกินมันออกไม่ได้

พอขึ้นสมองเขาก็มีภาวะซึม
ปกติเด็กทั่วไปก็คือต้องตื่นใช่ไหมคะ

ทุกครั้งของการส่งโรงพยาบาลผ่าตัดหมดเลยค่ะ
ตั้งแต่อายุสองเดือนจนถึงห้าขวบ

มาเป็นล่าสุดเมื่อตอนสองปีที่แล้ว

ยี่สิบ แล้วน้องป่วยเป็นโรคอะไรคะ

แต่ถ้าอย่างบ้านเราก็น้ำในสมอง

แล้วก็น้องมองไม่เห็นด้วยนะคะพิการซ้ำ
แล้วคุณแม่มารู้ว่าน้องป่วยตั้งแต่ตอนไหนคะ

เพราะว่าพี่เขาสองคนเราคลอดง่าย

ก็ผ่าตัดคลอดออกมาก็รักษาตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เห็นหมอเขาบอกว่าด้วยการที่เราใส่เครื่องลงไป
มันเหมือนมันเป็นสิ่งแปลกปลอมของร่างกายน้อง

วางท่อจากตรงนี้ลงมาปลายสาย

เหมือนระบบข้างในของเขามันพยายามบิดออก

หมอก็จะกรีดหน้าท้องแล้วก็ขยับ
แต่ปัจจุบันนี้หมอช่องท้องเขาไม่ให้เอาปลายสายไว้แล้ว

เขาก็เลยบอกกับหมอสมองว่าก็ไปหาวิธีเอา
จนปัจจุบันตอนนี้น้องอยู่ใต้ผนังหัวใจ
สายที่อยู่ใต้สลักหัวใจนี่คือสายอะไร

ที่หัวน้องมีเครื่องนะคะใส่เครื่องระบาย
หมอบอกว่าฝังกับเส้นเลือดดำค่ะ
แล้วก็มาไว้ตรงผนังหัวใจ
ถ้ามันมีน้ำเกินขึ้นไปเครื่องนี้เขาก็จะทำงานเอง

เราก็จะเห็นตามเฟซบุ๊คว่าเขาจะขายของพวกนี้
แล้วก็ตาม เฟซบุ๊ก เขาจะมีกลุ่มต่างๆที่ให้ขายของ
แถวศาลายาแถวอะไรเงี้ยระบบส่งถึงบ้านซึ่ง

ของทุกอย่างที่แม่รับมาจากเขา
แม่จะบวกเพิ่มยี่สิบบาทบ้างสามสิบบาทบ้าง
ทำไมแม่ถึงเลือกมาขายตัวอาหารทะเล
ก็สืบเนื่องจากตอนที่แม่ขายข้าวต้มกุ้ย

เขาก็เอ้ยทำไมไปถึงมหาชัยแล้ว
ทำไมไม่เอาหมึกมาเอาของอะไรมา
ในแต่ละวันเนี่ยขายได้ทุกวันไหมคะ ไม่ค่ะ

มันจะขายดีช่วงต้นเดือน
ช่วงกลางเดือนไปปลายไปแล้วก็ไม่ค่อยได้แล้ว
เพราะหลังมาน้องต้องดูแลตลอด
บางครั้งถ้าเขาสำลักเสมหะหรืออะไรอย่างนี้

เราก็ค่อนข้างที่จะปล่อยเขาไปขายของข้างนอกได้

เราต้องคอยเรียกเขาเพราะว่าเขาจะกัดลิ้น
ค่าใช้จ่ายแม่วันวันหนึ่งนี่แม่ต้องใช้จ่ายอะไรบ้าง

ของน้องก็จะมีแพมเพิร์ตมีนมมีสาย

มันจะหนักไปทางนมแล้วก็แพมเพิร์ต
คือขายพออยู่พอค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ

ถ้าเป็นรายได้ทางแม่อย่างเดียวไม่พอค่ะ

บางทีแม่ก็รับทำความสะอาดห้อง

หรือบางทีรับจ้างอะไรเล็กๆ
อยากให้เขามั่นใจตัวแม่

สุขสบายกับสิ่งที่อยู่รอบข้างมากที่สุด

ก็ขอบคุณนะขอบคุณน้องไอซ์ที่เลือกให้แม่ดูแลเขา
ขอบคุณที่เขาเป็นกำลังใจเป็นดวงใจของเรา
บางครั้งสิ่งที่เราเจอรอบเนี่ยเราท้อนะคะ

แต่พอเราหันมองน้องไอซ์เนี่ยเราท้อนานไม่ได้
เพราะฉะนั้นเขามีค่ากับแม่มาก
เป็นพลังของแม่ได้มาก
นี้แล้วถ้าอยากไปเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะครับ

สามารถสั่งอาหารทะเลแห้งจากแม่อ้อมได้นะฮะ
ก็คือคุณสุวิชยาอาหารทะเลแห้ง
นี่ผลิตภัณฑ์เขาก็แบบนี้นะครับ

บอกอย่างนี้พวกเราสั่งกันหมดแล้ว
อร่อยมาก อร่อยจริงดิฉันสั่งมาแล้วเหมือนกันเนาะเราสองคนสั่งมาแล้วนะคะ
ยังไงไปอุดหนุนแม่อ้อมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับแม่อ้อมด้วยนะคะ